ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้มาเริ่มที่เรื่องของตุ๊กตาลูกเทพนะครับ
ตอนนี้ครับตำรวจกำลังจับตาไปที่สำนักศัยศาสตร์ที่มีการทำตุ๊กตาลูกเทพ
โดยมีการใส่ผงกระดูกของคนตายจากป่าช้าเข้าไปนะครับทำมากในภาคกลางลามไปยังภาคเหนือนะครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังดูว่าเป็นการเข้าข่ายต้มตุ๋นหลอกลวงหรือไม่
กระแสตุ๊กตาของลูกเทพยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับ
หลังจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีเปิดประเด็นสำนักศัยศาสตร์หลายสำนักทำตุ๊กตาลูกเทพรูปแบบใหม่ครับ
โดยมีการใส่ผงกระดูกของคนตายจากประชาเข้าไปเพื่อเพิ่มความเข้มและก็ความขลังนะครับ
แล้วก็นำมาขายให้กับกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะเป็นกลุ่มลูกค้าชาวจีนแล้วก็ไต้หวัน
ราคาทะลุหลักแสนบาทล่าสุดตำรวจสืบสวนภาคห้าติดตามเรื่องนี้
เพิ่มพลังให้กับตุ๊กตาลูกเทพหลังลูกค้านำไปบูชาอีกด้วยนะครับ
ซึ่งตรงนี้ตำรวจกำลังพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดฐานต้มตุ๋นหลอกลวงหรือไม่
และจากการขยายผลของตำรวจยังพบว่านอกจากสำนักศัยศาสตร์ในภาคกลางที่นิยมทำแล้ว
ล่าสุดมีการขยายวงกว้างไปยังภาคเหนือนะครับเนื่องจากว่าเจ้าพิธีเหล่านี้เป็นกลุ่มเดียวกัน
ขณะนี้ตำรวจกำลังจับตาสำนักอาจารย์ดังที่มีตัวย่อต่อเต่าหอหีบและพอพาน
หลังจากมีคำสั่งจากออเดอร์ของลูกเทพจากประเทศจีนแล้วก็ไต้หวันเพิ่มขึ้นจำนวนมากครับ